สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปติดตามเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันก่อนครับ
ล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้มอบสิทธิ์ให้กับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ในการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดบอลทีมชาติไทยในทุกชุด

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวนะครับ
สิทธิ์ทั้งหมดในการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย
ภายในประเทศให้กับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ประกอบไปด้วยฟุตบอลฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดเป็นเวลาสี่ปี
โดยเริ่มถ่ายทอดสดรายการแรกนะครับ
ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก
ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่ประเทศไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับได้ยกระดับ
ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยมาโดยตลอด
เลือกที่จะทำสัญญามอบสิทธิ์ให้
และเชื่อว่าจะสามารถยกระดับวงการฟุตบอลไทยได้อย่างแน่นอนครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ มีกิจกรรมหรือได้ร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้แฟนบอลชาวไทยได้เป็นที่ประจักษ์
ในเรื่องที่ทางสมาคมจะร่วมมือกับทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเรายินดีนะครับ
เพราะว่าถือว่าไทยรัฐทีวีเป็นช่องที่มีแฟนติดตาม
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบันเทิง ข่าวสารกีฬาหรือข่าว บ้านเมืองทั่วไปนะครับ
ขณะที่คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลโดยเชื่อมั่นว่า
จะทำหน้าที่ได้ดีตลอดระยะเวลา สี่ ปี ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายทอดสดนะครับ
แต่ยังรวมถึงการรับหน้าที่จัดการแข่งขันเพื่อยกระดับฟุตบอลไทยให้ก้าวสู่ความสำเร็จขั้นสูงสุดครับ
ปีที่ไทยรัฐได้สิทธิ์มาถ่ายทอดนะครับความจริงไม่ใช่แค่ถ่ายทอด
แต่ว่าเราจะเข้าไปเป็นผู้จัดการแข่งขันให้กับทางสมาคมด้วยในทุกแมชที่ที่เราได้ถ่ายทอดนะครับ
ตลอดสี่ปีเพราะว่าก็คิดว่าเป็นอะไรที่รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ
ที่ว่าทางสมาคมให้ความไว้วางใจกับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นผู้ดำเนินงานตรงนี้ให้ทั้งหมด
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับจะถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการต่างๆ ก็มีดังนี้นะครับ
อายุไม่เกินสิบเก้าปีและชุดอายุไม่เกินสิบหกปี
ทั้งนี้ยังรวมถึงการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบที่
จำนวนสี่นัดที่ทีมชาติไทยนั้นเป็นเจ้าบ้าน
ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วยครับ